ไปดูภาพในเฟซบุ๊กนะคะที่มีผู้ชายคนนึงเขาโพสต์เอาไว้เขาบอกว่าช่วยกันตามหาผู้ชายคนนี้ให้หน่อย
ชื่อว่านายโอเล่อายุสามสิบเอ็ดปีที่ประกาศตามหานายโอเล่ก็เพราะว่านายโอเล่เนี่ยเป็นแฟนกับน้องสาวเขา
ระหว่างที่เป็นแฟนกันซ้อมน้องสาวเขาทำร้ายร่างกายน้องสาวเขาจนสุดท้ายเนี่ยนะคะ
น้องสาวของผู้โพสต์เสียชีวิตเลยนะคะ แล้วเขาบอกว่าเขามีพยานหลักฐานค่อนข้างชัดเจนแหละว่านายโอเล่นี่แหละ
เป็นคนทำเป็นคนก่อเหตุเนื้อหาใจความในเฟซบุ๊กระบุเอาไว้แบบนี้นะคะ
น้องสาวชื่อว่านางสาวอภิญญาเกษมศักดิ์หรือน้องบุ๋มอายุยี่สิบเอ็ดปีค่ะถูกแฟนหนุ่มทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต
แล้วภาพที่โพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กนะคะเป็นร่างของผู้หญิงที่มีแผลเต็มตัวไปหมดเลยอะค่ะจนบาดเจ็บสาหัส
ภาพนี้ แล้วก็มีข้อความบอกว่าอยากจะรู้จริงๆใจคอทำด้วยอะไรทำไมต้องตีขนาดนี้ตีจนตาย
น้องสาวไปทำอะไรให้ ใครพอรู้ที่อยู่หรือรู้ว่านายโอเล่อยู่ไหนทำงานที่ไหนรบกวนแจ้งหน่อย
ตอนนี้หนีไปแล้วเอารถน้องสาวผมไปด้วยอย่าปล่อยให้คนแบบนี้มีที่ยืนช่วยแชร์ตามหากันหน่อยนะครับ
คนแชร์กันเยอะมากค่ะทีมข่าวของเราก็เลยตามเรื่องนี้ให้ด้วยนะคะเราส่งคุณนฤทธิบุญนิ่มนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งนะคะ
ซึ่งที่เกิดเหตุอยู่ห่างจากสอนอเพชรเกษมแค่กิโลเดียวค่ะก็คือที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้ล่ะค่ะ
คุณนฤทธิ์นักข่าวของเราไปคุยกับหัวหน้าแม่บ้านที่อพาร์ตเมนต์นี้นะคะก็ได้ข้อมูลมาว่าช่วงเกิดเหตุก็คือประมาณสี่ทุ่มของคืนวันที่ห้ากันยายนก็คือสี่ทุ่มที่ผ่านมานี่เองอะค่ะ
มีผู้เช่าอาศัยที่อยู่ชั้นสี่คนหนึ่ง ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันออกมาจากห้องพักชั้นห้าของตึก ก็เลยโทรไปแจ้งแม่บ้านให้ขึ้นไปดูหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้น
แม่บ้านก็เคาะประตูแต่ไม่มีเสียงตอบรับ สักพักหนึ่งก็มีเสียงดังแล้วก็เสียงมันก็ค่อยๆเงียบไปแม่บ้านก็เลยคิดว่าอ๋อคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วมั้ง คงหยุดและหยุดทะเลาะกันเสียงเงียบไปแล้วครับ
แต่คุณผู้ชมคะแม่บ้านบอกว่าตีสองค่ะ เห็นแฟนหนุ่มกำลังอุ้มร่างนางสาวอภิญญาซึ่งเป็นแฟนสาวเนี่ยนะคะ อุ้มแบบพาดบ่า อ่า
แม่บ้านบอกว่าสองคนนี้เขาเพิ่งย้ายเข้ามาเช่าห้องอยู่ด้วยกันเมื่อสิบสามสิงหาคมที่ผ่านมานี่เองอะค่ะยังไม่ถึงเดือนเลยอะปกติได้ยินเสียงทะเลาะกันบ่อยแต่ไม่คาดคิดว่ามันจะเป็นเรื่องที่รุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตกันแบบนี้
เท่านั้นแหละแล้วก็ขึ้นมาเอาไปรถแล้วก็เอามาใส่รถยนต์เขา เอาขึ้นรถแล้วก็ขับออกไปก็เท่านั้น ผู้ชายค่ะ เขาอยู่ทุกวันเขาอยู่ด้วยกันเขาเป็นแฟนกัน ผู้ชายใช่ไหม
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปเจอกับครอบครัวของนางสาวอภิญญาที่เสียชีวิตนะฮะ
นี่ฮะคุณแม่นะครับ คุณแม่ชื่อนางวรรณพรเกษมศักดิ์อายุสี่สิบเก้าปีเป็นแม่ของนางสาวอภิญญาหรือว่าน้องบุ๋ม
แม่บอกว่าหลังจากเกิดเหตุพอรู้ว่าแฟนนุ่มของลูกสาวเนี่ยหลบหนีไปหายตัวไป
ก็ให้ลูกชายไปแจ้งความไว้ที่สอนอเพชรเกษมเมื่อช่วงเช้าวันนี้เพราะหวังว่าจะได้เบาะแสบ้างนะครับ
นายโอเล่เนี่ยแม่บอกว่าชื่อจริงคือนายกฤษณะนามสกุลชัยชนะนะฮะ
โดยตอนนี้ยังทำใจไม่ได้ที่มาต้องที่ต้องมาเสียลูกสาวไปกับเรื่องแบบนี้
ไม่คิดว่าแฟนนุ่มที่ลูกสาวเคยบอกกับแม่ว่ารักมาก จะทำกับลูกของเธอถึงขั้นเสียชีวิต
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทั้งคู่คบกันมาแปดปีกว่านะฮะ
แม่บอกว่ารักกันตั้งแต่ช่วงเรียนมหาวิทยาลัยนะ แต่ก็รักเลิกนะ
เนื่องจากฝ่ายชายชอบทำร้ายร่างกายลูกสาว ลูกสาวก็ยอมรับว่าถูกทำร้ายร่างกายจนเจ็บตัวหลายครั้ง
เวลาถูกทำร้ายก็จะกลับมาพักรักษาตัวอยู่ที่บ้าน แต่พออาการหายดี ก็กลับไปคุยกับเขาอีก
ก็กลับไปอยู่กับเขาอีกเคยเตือนลูกสาวหลายครั้งแล้วบอกว่าให้เลิกกับผู้ชายคนนี้
แต่ลูกก็ไม่เชื่อ สุดท้ายถูกทำร้ายจนเสียชีวิตจริงๆ ค่ะ รักเขานี่แหละถึงตาย เตือนเขายังฮะ เตือนเขาบ้างยัง คะ เตือนเตือนไม่รู้จะเตือนยังไงมาอยู่กับแม่เถอะอะไรเถอะ สิ่งไหนไม่ดีก็ ก็เลิกไป เราทำตัวทำใจใหม่กลับตัวกลับใจใหม่ก็ ผู้ชายเยอะแยะแม่พูดอย่างนี้เลยล่ะหยาบๆแต่เขาก็ไม่เคยฟังแม่เลย
เหมือนเขารักมากไม่เคยคิดเขาจะจากไปแบบนี้เลย ไปเมื่อเช้าก็ยังไม่เคยคิดเลย
คิดว่าเขาโดนตีปกติอะไรประมาณนี้ไม่คิดว่าเขาจะจากไปเร็วที่สุดอย่างนี้
ใช่ ซ้อมตายแน่มันไม่มีใครหรอกเพราะเขาไม่มีใคร เขามีอยู่คนเดียวเนี่ยเพราะเขาไม่เคยคบใครลูกสาว
ใจนะอยากให้ประหารเลยถ้าคนแบบนี้นะแม่ไม่อยากเก็บไว้หรอกเพราะเก็บไว้ถ้าเผื่อไปยุ่งกับคนอื่นก็ต้องฆ่าผู้หญิงคนอื่นตายอีก
โอ้โห คือถ้าเป็นแบบนี้จริงๆเนี่ยใจคอทำด้วยอะไรเนี่ย ทำร้ายผู้หญิงจนตายได้นะ อืมค่ะ
ทีนี้ก็เป็นอุทาหรณ์นะเวลาถูกแฟนทำร้ายร่างกายอย่าไปทน

ครั้งแรกมันอาจจะเบาระดับหนึ่งแล้วมันจะหนักขึ้นไปเรื่อยไงเป็นระดับสอง สาม สี่จนตายอะ
ถูกต้องฮะอย่าไปทนฮะคือแจ้งตำรวจเลยฮะ

มันจะมาลาวีมันจะอะไรอย่าไปยอมนะฮะ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราไปคุยกับน้าของผู้เสียชีวิตนะคะ
น้าของน้องบุ๋มคุณน้าพิชยาภาพรมจันทะอายุ สี่สิบสี่
คุณน้าบอกว่าโอเล่เนี่ยนะเป็นคนลงมือทำร้ายร่างกายน้องบุ๋มจนเสียชีวิตแน่
เพราะเช้าวันนี้ระหว่างที่น้าเข้าไปเก็บห้องของหลานสาว
น้าบอกน้าเจอ รอยเลือด เจอมีดแล้วก็เจอราวตากผ้าที่เป็นเหล็กอะ ถูกถอดออกมา
คาดว่าไอ้มีดอันนี้ไอ้ราวตากผ้าอันนี้น่าจะเป็นอาวุธที่โอเล่ทำร้ายร่างกายน้องบุ๋มนะคะ
ที่ผ่านมาน้องบุ๋มเคยเล่าให้น้าฟังว่าถูกแฟนหนุ่มทำร้ายร่างกายเป็นประจำค่ะ
เราก็พูดผู้ชายไม่ได้มีคนเดียวนะลูกเขาก็เงียบแต่เขาก็ไม่เคยคบใครนอกจากผู้ชายคนนี้
ที่เห็นช้ำนี่ถามว่าอยู่กันมาสองปีกว่านี่ไม่ต่ำกว่าสิบห้าครั้งเท่าที่เห็น เป็นรอยฟกช้ำอย่างนี้แล้วก็แม่เขาโทรไปหาเรา
แม่เขาก็จะร้องไห้ทุกครั้งที่โทรหาเราที่ลูกโดนกระทำมาอย่างนี้ก็โดนทุกครั้งก็จะมาอยู่นี่สองวันสามวันพอดีขึ้นเขาก็จะมาโทรเอามารับหน้าบ้านอะไรอย่างนี้ก็ไป
เหมือนพูดไม่ออกค่ะ คือไม่รู้หรอกว่าความรู้สึกเรามันเป็นยังไง เห็นศพลูกก็ใจแทบขาด มันเขียวมันช้ำหมดทั้งตัวหลังนี่
แขนขาปาก ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะไม่ อยากให้จำให้ได้ค่ะ ทีนี้ค่ะทางด้านคดีความพันตำรวจเอกวุฒิชัยไทยวัฒน์ผู้กำกับสน.เพชรเกษมก็บอกว่าตอนนี้กำลังรวบรวมหลักฐานอยู่นะคะก็ไปรวบรวมหลักฐานในจุดเกิดเหตุไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่อพาร์ตเมนต์ไปสอบปากคำพยาน

พยานเนี่ยเขาบอกกับตำรวจเลยว่าเห็นเลยว่านายโอเล่เนี่ยนะ
อุ้มร่างของน้องบุ๋มออกมาจากอพาร์ทเมนต์จริง
แล้วก็เอาใส่ขึ้นรถเก๋งไปส่งที่โรงพยาบาลบางมดพระรามสอง

เอารถเก๋งของน้องบุ๋มผู้ตายไปด้วย
แต่ตำรวจบอกว่าตอนนี้หลักฐานมันยังไม่แน่น
หลักฐานมันยังไม่เพียงพอที่จะตั้งข้อกล่าวหากับในโอเล่

ต้องรอผลชนสูตรจากทางโรงพยาบาลก่อนนะคะ
คือเบื้องต้นเนี่ยคุณหมอบอกแค่ว่า
บุ๋มเสียชีวิตเพราะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน
ทีนี้ค่ะต้องรอผลหลังจากนี้ถ้าคุณหมอยืนยันได้ว่า
การเสียชีวิตเกิดจากการทำร้ายร่างกายจริงเนี่ยนะ
ก็ต้องเรียกนายโอเล่คนนี้มาสอบปากคำเพิ่ม
ตำรวจบอกว่าไม่เกินเจ็ดวันค่ะคดีนี้จะมีความชัดเจนแน่นอน
แต่ถ้าวันนั้นน้องบุ๋มป่วยหรือไม่สบายหรือมีอาการอะไร

ใช่ค่ะแล้วก็มีเสียงร้องดังที่คนในอพาร์ทเมนต์ได้ยิน
มีรอยเลือดอยู่ในห้องด้วยอย่างนี้
คือมันผิดปกติตรงที่นายโอเล่เนี่ยขับรถเขาแล้วหนีหายไปเลย
ถ้าเกิดว่าแฟนของเราเกิดอาการหัวใจวาย

ต้องอยู่โรงพยาบาลยังไงเราก็ต้องเฝ้านะครับ
ขอให้จับให้ได้เร็วแล้วกันนะครับจะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ